การจากไปอย่างสงบของคุณแม่ของตลกชื่อดังคุณถั่วแระเชิญยิ้มนั่นเองค่ะ
คุณแม่จากไปด้วยโรคชรานะคะด้วยวัยหนึ่งร้อยสิบสองปี
คุณแม่อำพรกลั่นมาลีค่ะเมื่อวานนี้มีพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรม
เป็นคืนแรกที่สาราเกษณีพันธุลาบกาญจนาลัย
วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะในงานมีพี่หม่ำมกจกและพี่น้องวงการตลกมาร่วมไว้อาลัยนะคะ
เป็นจำนวนมากค่ะซึ่งจะมีพิธีสวดอภิษฐรรมจนถึงวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนี้
หลังจากเสร็จพิธีแล้วจะนำร่างของคุณแม่เก็บไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งร้อยวันนะคะ
เพื่อรอลูกหลานจากต่างประเทศให้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาก่อนจะมีการทำพิธีฌาปนกิจศพค่ะ
ถั่วแระเปิดใจกับสื่อมวลชนทั้งน้ำตาว่าเสียดายที่ไม่ได้ทันบอกลาคุณแม่ในวินาทีสุดท้าย
เพราะว่าตอนนั้นตัวเองอยู่ต่างจังหวัดค่ะโดยหลังจากนี้ตั้งใจจะสร้างพระพุทธรูป
ถวายวัดคลองโคนจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งก็เป็นวัดที่คุณแม่นั้นนับถือและศรัทธาค่ะ
มันเกิดปาฏิหาริย์ที่โรงพยาบาลนะ ก็นัดกับหมอว่าเวลาประมาณ
ประมาณ แม่เสียประมาณ บ่ายสอง เขาให้เวลาสองชั่วโมงให้เราเนี่ย
ญาติมาวันนั้นแทบทั้งวันเลยเจ้าหน้าที่ที่ทำความสะอาด
ร่างที่ไร้วิญญาณทุกๆร่างนะครับ ไม่มีเลยครับสักศพเดียว
ซึ่งเราไปทำภารกิจอะไรเนี่ยง่ายมากเลยอะไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้น
การที่เราจะรักรักร่างกายของแม่รักสรีระของแม่เนี่ยมันรักไม่ได้นานหรอก
แล้วแม่ก็ต้องจากเราไป แต่สิ่งที่ผมจะต้องรักษาแม่ไว้ให้นานที่สุด
เหมือนอย่างแม่มีชีวิตอยู่คือรักษาความดีของแม่